เดียวในดวงใจตอนนี้เป็นประโยคฮิตมาก

ดีครับก็เอาไว้ใช้ได้เลยครับ

ก็หนึ่งเดียวในดวงใจเหมือนกัน

หวือหวาอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ ก็ เออ

พอได้เห็นแบบ เขาสัมภาษณ์
ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าจริงๆแล้ว

ไม่ได้มีอะไรครับเวลาเราแบบ

มีตลอดอยู่แล้วอย่างเรื่องของ

ความสัมพันธ์มันก็นานมากแล้วครับ
เราจะรู้จักนิสัยใจคอ

สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มากกว่า

ไม่ ค่อยมี แนวแบบ แนวไหนฮะแนวคู่เราของเรา ดิบดิบ
ผมว่าแนวแบบปกติปกติดีกว่า

บุคคลทั่วๆไปเขาก็ปฏิบัติกันครับ

รื่อยๆก็ก็คิดว่าก็
วีซ่าถ้าได้ครบทุกคนในกลุ่ม ว่าต่างคนก็ต่ เออ

ก็ถ้าสมมุติมันได้ปุ๊บเราก็

อยากจะไปพักผ่อนสักครั้งหนึ่งเลย
รวมกลุ่มเพื่อนๆที่เราสนิทสนม
แล้วก็ หาประเทศที่น่าสนใจ จ้ะ
อ่าอันนี้ก็ไป อืมอันนี้คือ list ไว้หมดแล้วว่าจะไปที่ไหนยังไงอยาก
ไม่ plan เลยเนี่ยมันก็หลุดได้ครับเพราะตอนนี้คนคนเราเที่ยวเยอะ
เหมือนแย่งกันเที่ยวอะครับ เพราะเนี่ยเราก็ต้องเหมือนกับวางแผนล่วงหน้าว่าอย่างน้อยเนี่ยเออ
เราจะต้องมีที่พักอย่างน้อยจะต้องมีสายการบิน อะไรประมาณนี้ซึ่ง อืม
ซึ่งเราก็วางแผนกันตั้งแต่กลางปีแล้ว แต่ว่า
เฮ้ยเรายังไงยังไงยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวรอทุกอย่างเรียบร้อยก็คงเดินทางครับ อย่างเบล
ไปได้หมดครับก็คือเราเราทำกว้างๆไว้ก่อน

ผมมันมีโอกาสได้ไปทำงานบ่อยถ่ายแบบเอ่ยไปงานเลย
ยิ่งถ้าเรายิ่งถ้าเราแบบเหมือนเคยไปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย

คือบางทีแบบ เอาไปสองคนก็มีบ้างแต่แบบก็
หรือว่าดูภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าไปไกลๆเนี่ยบางที มีเพื่อนมันมันกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ เออหลายคนจับตาทริปนี้เนาะเฮียเนาะว่าจะแบบมีภาพหวานสวีทกันไหม ก็คงทั่วๆไปปกติเนาะ ว่าเหมือนเหมือนกับที่เราไปเที่ยวอะครับ คงไม่ได้แบบอะไรแบบหวานเวอร์หรืออะไรก็ก็ ก็ไปตามธรรมชาติอะครับ คือธรรม เออ ค่ะ ค่ะ
ชาติถ้ามันสวย ผมว่ามันก็ ภาพออกมามันก็น่าจะ น่ารัก นะ ก็ก็ เออ ก็น่า ก็น่า ถ่ายคู่กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเฮียเนาะ
คงมีบ้างว่าทริปนี้อย่างที่บอกครับพอมีเพื่อนไปมันก็คงมีคนถ่ายให้
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะมี moment แบบ อ่าน่าจะมีภาพ
ภาพคู่ภาพกลุ่มภาพเดี่ยว
คือถ้าไปกันสองคนเนี่ยมันยากครับมันถ่ายยาก

หรือว่า ตกตกเครื่องไหมอะไรใกล้ๆวัน

ประเทศมันก็ไม่ได้ลำบาก แล้วอากาศมันก็ค่อนข้างดีเนาะคือ
ถ้าไม่ร้อนเนี่ยเราก็ชิลกันได้เนาะ ถ้าร้อนมากดูดิ
ตายแล้ว ครับไปไปไปอยู่ในเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอย่างงี้เนาะเฮียเนาะ
กลับมาลุยงานงานเยอะครับละครภาพยนตร์
ได้ครับก็ดีใจครับดีใจที่ ที่

ก็เป็นกลุ่มที่เราจะเห็นมากที่สุด เพราะว่าเขาก็เป็นคนอยู่ในแสงสว่าง
หรือว่าเป็นเป็นคนที่สื่อให้ความสนใจก็ลงไปช่วยกันเยอะมากครับ
ผมก็ดีใจเพราะว่าผมเองก็ในฐานะที่เราก็เป็นคนภาคอีสานนะครับ
เราก็ถือว่าอุบลเนี่ยก็คือก็คือคนบ้านเดียวกันกับผมเนี่ย
พอเราเห็นคนกรุงเทพ หน่วยงานใหญ่ๆรัฐบาลเองเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยคนบ้านคนบ้านผมเนี่ย
ผมก็ดีใจครับมีความสุขครับผมว่ามันก็ อย่างน้อยได้ให้กำลังใจ
ตอนนี้โอ้โหผมว่าน้ำลดลงเยอะนะครับปริมาณน้ำลดลงเยอะกว่า สามสี่ วันที่แล้วมาก
ตอนนี้ก็คงจะเหลือในช่วงที่หลังจากน้ำลดเนี่ยจะไปเยียวยายังไงต่อ
ซึ่งผมก็เชื่อว่าก็คงมีหลายๆหน่วยงานหรือว่าหลายๆกลุ่ม
ก็คงวางแผนที่จะลงไปอยู่แล้วนะครับก็ยังไงก็ผมก็ขอบคุณ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ก็ไม่ต้องห่วงครับเราคนไทยด้วยกันเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับเราก็
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะยื่นมือไปช่วยแน่นอนครับผม
พี่เบียร์ นิดนิดนิดนึงค่ะกับเรื่องนัดเห็น เขาโพสต์เศร้าๆอาจจะเกี่ยวกับ ครับ อืม เหมือนคนโยงว่าเหมือนนัดน่ะโพสต์ประมาณแนวว่าเหมือนจีบชิงชิงไม่ติดโดนชิงชิงปฏิเสธรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ลบโพสต์ไป อ๋ออันนี้ไม่ทราบครับ

คือถ้าคือความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับ
เป็นน้องชายที่ผมรักมากนะนั้นเนี่ยผม
ว่าเขา น่าน่าจะตัดสินใจ
หรือว่า น่าจะมีมุมมองในความรักที่ดีอยู่แล้ว

แม้เราก็อายุใกล้ๆกัน
เราน่าจะไม่แพ้กันหรอก